มาดูอีกเรื่องหนึ่งชายอายุสามสิบหกปี
เขาไปนอนอยู่กลางถนนรัชดาพิเศษ
ไปร้องขอความเป็นธรรมในกรณีที่ภรรยาเขาเขาบอกว่า
ถูกรถเมย์ชนจนเสียชีวิตครับ
คือผ่านไปสองเดือนกว่าแล้ว
เอาภรรยาเนี่ยไปทำพิธีประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว

ตำรวจสนประหลโยธินนะครับเข้าตรวจสอบเหตุชายคนหนึ่งนะครับ
นอนอยู่บนเกาะกลางถนนรัชดาพิเศษ
ช่วงแยกรัชโยธินนะครับ
และมีรูปถ่ายของภรรยาที่เสียชีวิต
แล้วก็ป้ายข้อความระบุว่าผมอ่านตามป้ายเลยนะ
ชะตากรรมหรือสังคมกันแกล้ง

ยังไม่เห็นความรับผิดชอบของรถขอสมก.
ลูกกับผัวตกงานลำบาก
อยากรู้แม้แต่ค่าทำศพก็ไม่เห็น
วอนสังคมโซเชียลถ่ายแชร์ข้อมูล

คือนายโชคชัยใบยพฤกษ์ครับอายุสามสิบหกปี
ตำรวจเชิญตัวมาที่สนพหนโยธิน

เขาเป็นช่างไฟของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

เพราะว่าเจอผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเข้าไป
วันเกิดเหตุสิบห้าตุลาคมครับ
ลูกชายขี่รถจักรยายนพาเมียไปส่ง

ชนท้ายแล้วก็เหยียบร่างภรรยา

หลังเกิดเหตุครับเขาเข้าแจ้งความร้องทุกข์
ที่สนประหลโยธินเจ้าของท้องที่
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้เรียกคู่กรณีมาสอบสวน

บอกว่าเอาศพไปทำพิธีทางศาสนาก่อนเถอะ

หลังจากผ่านพ้นงานศพไปแล้ว

หาความรับผิดชอบจากขอสมก.
ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของคู่กรณี

บอกว่านู่นไปถามตำรวจ

เขาจึงไม่รู้ว่าจะพึ่งพาใครแล้ว
ตัดสินใจประท้วงขอความเป็นธรรม

ตั้งแต่หกโมงเย็นของสามธันวาคมที่ผ่านมาครับ
รอไปก่อนคุณจะรีบไปไหนคุณจะรีบจะใช้ตังค์เหรอ ผมไม่ได้ขอตังค์ครับผมอยากรู้ว่าคดีเป็นยังไง ถ้าถามว่าผมจะเอาตังค์กับเอาเมียผมผมขอเมียผมคืนได้ไหม ที่ผมมาประท้วงเนี่ย ผมมาท้วงขอความเป็นธรรม ของขอสมก หน่วยงานของรัฐ
ผมไม่ได้ประท้วงว่า ทำไมทิ้งอะไรไม่ได้อะไรงั้น ผมอยากรู้ว่าเขาจะดูแลเรายังไง สงสารจับใจเลยครับ นะ มันเป็นความรู้สึกที่ออกจากใจอย่างเงี้ย

ด้านจ่าอากาศหญิงธิดาสุมพันธ์
ท่านนี้เป็นใคร คนนี้เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ แต่เธอบอกว่าเธอก็เห็นไม่ชัดหรอกนะ

แต่ได้เข้าให้ความช่วยเหลือด้วยการโบกรถนะตอนเกิดเหตุ
โดยมีกระเป๋ารถเมย์มาถามแบบนี้บอกว่า
คุณ เห็นไหมว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยมาปาดหน้า
เธอบอกว่าเธอไม่เห็นจึงปฏิเสธไปครับ
วันนั้นขณะคือวันนี้นะฮะตอนที่มาเจอเนี่ย
ขณะขับรถกลับบ้านมาเห็นนายโชคชัย
มานอนร้องขอความเป็นธรรมก็เลยพยายามจะหาทางช่วยเหลือ
เท่าที่จะทำได้ในฐานะที่เธออยู่ในเหตุการณ์วันนั้น

ร้อยเวรได้พานายโชคชัยนะครับไปสักถามรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
แล้วก็รอพบกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
แล้วก็จะประสานเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ
ให้กับผู้บังคับบัญชารับทราบอีกครั้งในเช้าวันนี้ครับ